คุณผู้ชมฮะกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนก่อเหตุใช้อาวุธมีด
ฟันหัวเด็กอายุสิบหกเท่านั้นก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะครับ
ความคืบหน้าของคดีนี้มันมีแต่คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ส่วนหนึ่งนะครับ
สายไหมต้องรอดนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะครับ
พร้อมระบุข้อความว่าเวลาตีหนึ่งเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่น แปดถึงสิบ คน
ใช้อาวุธมีดฟันศีรษะหัวฟันหัวเยาวชนชายอายุสิบหก

จุดเกิดเหตุคือถนนเพิ่มสิน ยี่สิบเอ็ด เขตสายไหม
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลพื้นที่สนบางเขน
กองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะครับ
คนที่เข้ามาเห็นคลิปก็พูดไปในทางเดียวกันเลยนะครับ
ว่าขอให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะฮะ
ทางด้านของแม่ของน้องลีโออายุสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเด็กที่บาดเจ็บนะฮะในเพจเขารายงาน สิบหก ปีใช่ไหม
แต่แม่บอกว่าน้องลีโออายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นเองฮะ
เป็นเด็กเป็นลูกชายที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ใช้มีดรุมฟันหัวจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

แม่เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากพาลูกชายไปกินข้าวเลี้ยงวันเกิด
ก็พากลับมาส่งที่บ้านพ่อนะครับ

ตอนนั้นยังบอกให้ลีโอลูกชายเข้าบ้านเลย

กระทั่งช่วงห้าทุ่มโทรมาบอกให้
พ่อโทรมาบอกให้แม่ออกมาดูลูก
เพราะว่าลูกถูกรุมฟันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
พอแม่มาเห็นนะกู้ภัยกำลังนำลูกชายน้องลีโอขึ้นเปรย์

พอส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า
เด็กที่ถูกฟันศีรษะคือกระโหลกแตกนะคุณ

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเลือดข้างในสมอง
อาจจะต้องมีการผ่าตัดก็ถือว่าอาการสาหัสอยู่นะครับ

เพราะว่าตอนนี้ลูกบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
ส่วนสาเหตุนั้นผู้เป็นแม่บอกว่าไม่ทราบจริง

ให้ของลับแล้วก็ขี่รถไล่ตามมานะครับ

ลูกก็บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นแม่
คือแม่ยอมรับว่าลูกชายเธอเองก็เกเรอยู่บ้างนะครับ

พูดก็ไม่ค่อยฟังแล้วโรงเรียนก็ไม่ค่อยไปนะครับ

เข้ามาทำร้ายลูกชายถึงในโรงเรียน
ทั้งที่ไม่ใช่เด็กนักเรียนของโรงเรียนนี้
แต่บุกเข้ามาที่โรงเรียนของลูกชาย
ส่วนสาเหตุนะฮะได้ยินว่าเพราะเพื่อนลูกเนี่ย
ไปมีปัญหากับรุ่นน้องของเขา
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันน่าจะเชื่อมโยงกันจากเมื่อสองเดือนก่อนนะครับ
แล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะอายุระหว่างแค่ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
มักจะรวมกลุ่มกันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนบ่อยครั้ง
ดังนั้นนะครับอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วนะครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐบอกว่าคดีนี้เป็นเหตุที่ถือว่ารุนแรง
สำหรับกรณีที่เยาวชนใช้ความรุนแรงต่อกันนะครับ
มีการใช้อาวุธฟันแล้วก็เน้นไปที่หัวเข้าข่ายพยายามฆ่าเลย
อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวนะครับว่าเบื้องต้นทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วสี่รายนะครับ

หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
อกจากนั้นยังมีนายแจ็คนายหมีแล้วก็นายมอส
ทั้งหมดยังเป็นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัว
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ